มีชาวต่างชาติคนหนึ่งขึ้นไปปีนอยู่บนสลิง

คือสุวรรณภูมิเขาจะเป็นกระจกสูงมาก
คืออาคารเขาจะประกอบด้วยกระจกด้านนอกเกือบทั้งหมดเลย
ใช่ครับและด้านในก็ต้องมีลวดสลิงขึงกันไว้อยู่
ก็เป็นหลักการธรรมดาของการทำกระจกเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่ามีชาวต่างชาติคนหนึ่งไปห้อยหัวลงแบบนี้

แล้วมันสูงจากพื้นเท่ากับตึกหกชั้น
เพราะอยู่ที่ชั้นหกแล้วเธอห้อยแบบนี้นะฮะ

นานเจ้าหน้าที่คือเข้าถึงตัวไม่ได้นะครับ
ก็ได้แต่โหนตัวลงไปอยู่ใกล้
และพยายามที่จะพูดจากไกล่เกลี่ย

อยู่ข้างลิฟต์อีกหนึ่งคน เหมือนยิมนาสติกเนี่ยเหมือนกายกรรม
นี่ท้ายสุด ท้ายสุดเธอปล่อยตัวเธอลงหรือหมด
แรงก็ไม่ทราบ ตกลงไป แต่โชคดีครับ แต่เจ้าหน้าที่

คือตัวเธอนะก็ค่อยโหน

ดงกายกรรมแล้วครับตั้งแต่ความสูงระดับหกชั้น
จนกระทั่งลงมาอยู่ที่ความสูงที่ชั้นที่สี่
เจ้าหน้าที่กางถุงลมรอไว้ที่ชั้นที่สอง
ดังนั้นเท่ากับตัวเธอปล่อยตัวลงไป
แล้วก็ตกไปที่ถุงลมนิรภัยสองชั้น

ใช่อันนี้ก็แบบโอ้โหความปลอดภัย
ที่เจ้าหน้าที่นำไปป้องกันก็เต็มที่นะครับ

เธอทั้งนั่งห้อยขาแล้วก็ลักษณะเครียดบ้าง
บางครั้งก็โรยตัวบางครั้งก็ห้อยหัวบ้าง
ก็นั่งอยู่บนสลิงแบบนี้
ท้ายที่สุดนะครับเจ้าหน้าที่ก็กู้ภัยก็ช่วยได้
ก่อนเร่งนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลสมิติเวศนะครับ
โดยรองผู้มนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
รองกิติพงศ์กิติขจรเป็นรองสายปฏิบัติการหนึ่งนะ

เพราะว่าเมื่อช่วงเวลาประมาณตีสามวันพุธที่ผ่านมา
มีผู้ที่พบเห็นผู้ก่อเหตุเนี่ย
เดินอยู่บนทางด่วนย่านพระรามสี่
เจ้าหน้าที่การทางพิเศษจึงนำตัวมาส่ง
ยังตำรวจท่องเที่ยวภายในสนามบินสุวรรณภูมิ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่พบเห็นก็เชิญตัวมายังห้องรับรอง
พร้อมกับดูแลไว้ก่อนนะนะ
ดูแลพูดคุยพยายามที่จะสอบถามเบื้องต้น
ว่าเป็นใครมาจากไหนอย่างไรและจะไปไหน
แต่ผู้ก่อเหตุไม่ยอมพูดจาอะไรเลย
และจากการสังเกตเพราะว่ามีข้อความรอยสัก
แผ่นหลังคำว่าโอลิมปิก สองพัน

หาน้ำหาอาหารให้ทานเพื่อผ่อนคลาย
กระทั่งมาถึงช่วงสายของเมื่อวานนี้ประมาณสิบโมง๑๑โมง
พบว่าคนคนนี้ไปปีนบนสายสลิงชั้น๖
ที่จุดชมวิวที่สุวรรณภูมิตรงท่าอากาศยานเนี่ยนะครับ
ผู้คนที่ท่าอากาศยานที่สนามบินแตกตื่นเลยนะฮะ

จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือ

กว่าจะสามารถสื่อสารกันได้

เพราะเวลาพูดคุยกับเขาหรือเธอเนี่ย

คือเป็นลักษณะของการพูดกับตัวเองอยู่
ใช่ฮะแล้วก็ไม่ยอมพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เลย
ไม่ยอมบอกเลยนะมาจากไหนหรือจะไปประเทศไหนนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็พอที่จะทราบแล้วนะครับ
ว่าเป็นคนที่ไหนก็จะประสานสถานทูต
เข้ามาในการดูแลต่อไปนะครับ
วันนี้ก็เป็นพาดหัวแล้วก็เป็นภาพข่าว
หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้ด้วยนะครับ